คุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้ทำเอาเครียดทั้งจังหวัดนครศรีธรรมราชเลยครับ
หลังจากที่นักโทษซึ่งมีคดีติดตัวหลายคดีนะฮะ
ฉายาคือเสียแป้งนาโนตครับ
หลบหนีระหว่างเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล
ทำทีเป็นวูบหมดสติเหมือนป่วยฮะ
สุดท้ายป่วยทิพย์ฮะ
ไขกุญแจโซ่ตรวนที่พันธนาการข้อเท้านักโทษเนี่ยแล้วหลบหนีออกไป
นี่คือภาพวงจรปิดนาทีที่เขาเนี่ยนะฮะเปลี่ยนเสื้อพ่งเสื้อผ้า

แกะรอยครับว่ามีใครช่วยเขาหรือเปล่า
คุณดูนะเขาลงมาเสร็จปั๊บแล้วใครสักคนอยู่ใกล้เขานั่นน่ะรู้จักกันหรือเปล่าเนี่ย

และคาดว่าการหนีออกจากโรงพยาบาลในครั้งนี้นั้น
อาจจะต้องการไปแก้แค้นคนที่ทำให้เขาต้องโทษติดคุกครับ
เบื้องต้นน่าจะมีอย่างน้อยสองคนฮะ

ตอนนี้กำลังเร่งทำงานแข่งกับเวลาทันทีฮะ
เพื่อติดตามจับกลุ่มตัวนักโทษชายชาวลิศนาโนต
หรือเสียแป้งนาโนตฉายาของเขานะฮะ
เป็นนักโทษต้องโทษหลายคดีอายุ สามสิบเจ็ด ปีครับ
คดีของเขาเนี่ยคุณดูหน้าจอนะครับ

ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เคยถูกจับกุมในคดี

ฆ่านายอนันต์คลังจันทร์อดีตรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช
ในพื้นที่อำเภอชะอวดที่นครศรีธรรมราชครับ
แล้วก็ยังมีคดีปล้นตำรวจสืบสวนภาคแปด
ถึงขั้นชักปืนยิงต่อสู้
ยังไม่หมดฮะ มีการชิงตัวผู้ต้องหาช่วงปลายปี สองพัน

ตัดสินให้เป็นคดีแดงโทษจำคุก ยี่สิบ ปี หก เดือน
สั่งให้จำคุกตั้งแต่ สิบเอ็ด มกราคมปีที่แล้วปี สองพันห้า
ที่เรือนจำความมั่นคงสูงเรือนจำกลางนครศรีธรรมราชครับ
ยังไม่หมดฮะ นอกจากนี้ยังมีคดีที่อยู่ระหว่างการพิจารณาอีกหลายคดีครับ
เช่นคดีสมคบค้ายาเสพติด คดีฟอกเงิน คดีร่วมกันฆ่า ค่ะ
แล้วยังมีข้อมูลด้วยนะครับว่าเจ้าหน้าที่ปปงได้อายัดทรัพย์สินของเสียแป้งนาโนด
ซึ่งตอนนี้เป็นนักโทษชายและอยู่ระหว่างการหลบหนีเนี่ยนะฮะ
ก่อนหน้านั้นได้อายัดทรัพย์สินของเสียแป้งซึ่งเอาไปฝากไว้กับพี่สาว
รวมมูลค่าทรัพย์สินประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท
พบว่าเป็นเงินทุนที่เสียแป้งเขาเตรียมเอาไว้เคลื่อนไหว กะลงสมัครสมาชิกอบจพัทลุงครับ

และระหว่างที่หาเสียงนั้นเสียแป้งเนี่ยเห็นว่าใช้รถเบนซ์กันกระสุนเป็นยานพาหนะ
คุณคิดดูสิเบนท์ธรรมดาก็ว่าแพงแล้วนะ
นี่เป็นเบนส์กันกระสุนด้วยนะฮะ
แต่สุดท้ายครับมาเจอคดีร้ายแรงก่อนหลายคดีก็เลยกลายเป็นว่า
แทนที่จะไปเคลื่อนไหวเพื่อลงสมัครสมาชิกอบจ.
ก็ต้องมาวิ่งเต้นเรื่องทางคดีแทนนะฮะ
ทีนี้ครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ย
เจ้าหน้าที่ราชธรรมได้คุมตัวนักโทษชายชวริต
หรือฉายาของเขาคือเสียแป้งนาโนดเนี่ยนะฮะ
ไปทำการรักษาทันตกรรม
คือไปทำฟันนะครับตามแพทย์นัด หลังจากที่ส่งตัวมาถึงที่
โรงพยาบาลเนี่ยปรากฏว่าคุณหมอเลื่อนนัดเจ้าหน้าที่ก็เตรียม
จะคุมตัวกลับเรือนจำระหว่างนั้นครับนักโทษชายชาวลิตหรือ
เสียแป้งนาโนดนั้น จู่ๆมีอาการวูบหมดสติฮะ วูบหมดสติแพทย์
เลยให้เข้ารักษาตัวที่ตึกอายุรกรรมชั้นหก ที่โรงพยาบาลมหาราช
นครศรีธรรมราชครับ โดยที่มีโซ่ตรวนเหล็กพันธนาการอยู่นะฮะ
แต่สุดท้ายเขาหลบหนีออกจากโรงพยาบาลไปได้ ทางด้านของผู้
บังคับการตำรวจภูธรนครศรีธรรมราชครับได้รับรายงานว่ามี
นักโทษชื่อดังต้องโทษหลายคดีและเป็นคดีร้ายแรงหลบหนี
การควบคุมของเจ้าหน้าที่ระหว่างที่รักษาตัวอยู่ที่โรง
พยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งที่
ผ่านมาและยังไม่สามารถติดตามตัวกลับมาได้เจ้าหน้าที่
ตำรวจสภเมืองนครศรีธรรมราชครับไปตรวจสอบ พบว่านาย
ชวริต หรือว่าเสียแป้งนาโนดเนี่ยเป็นนักโทษมีคดีติด
ตัวหลายคดีนะฮะและอย่างที่บอกนะครับว่าหลังจากที่คุม
ตัวมาทำฟันตามนัดของหมอเมื่อ ยี่สิบ ตุลาแต่หมอเลื่อนนัดจู่ๆ
จะพาตัวกลับเรือนจำมีอาการวูบหมดสติแพทย์ให้เข้ารักษา
ตัวและมีการพันธนาการเอาไว้กับเตียงคุณผู้ชมและมิ้นครับ
พันธนาการนักโทษชายคนนี้เอาไว้กับเตียงและเตรียมว่าแปดโมง
ครึ่งวันนี้จะต้องพาตัวกลับเรือนจำปรากฏว่าหลังเที่ยงคืนครับ
นายชวริต หรือนักโทษชายชวลิตที่หลบหนีไปอยู่ตอนนี้นะฮะ
ได้หลบหนีออกจากเครื่องพันธนาการ

จริงอยู่ระหว่างการควบคุมตัวของเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์สองคนนะครับ
โดยเมื่อทั้งสองคนกลับมาที่เตียงควบคุมตัวนักโทษชายดังกล่าว
ปรากฏว่าเหลือแค่โซ่ตรวน
ที่ยึดข้อเท้าทิ้งเอาไว้ครับ
ส่วนตัวนายชาวลิศนั้นได้หลบหนีไป

พบว่านักโทษชายชาวลิตนั้น
เหมือนไขกุญแจข้อเท้าแล้วเปลี่ยนเสื้อพงเสื้อผ้าหมดเลยครับ
ภาพวงจรปิดที่เห็นเนี่ยนะฮะตอนที่ลงมาจากลิฟต์

นุ่งกางเกงขาสามส่วนสีดำ

ตรงส่วนข้อเท้ามีโซ่ตวนอะไรอยู่ไหมตรงนั้น

เพราะเขาดูเดินก้าวขาได้แบบว่า

ส่วน เขาปลดทุกอย่างออกได้หมดเลยนะคะ
ปลดได้ยังไง อันนี้เป็นคำถามนะฮะ นั่นน่ะสิ

ช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งครับ

หลังจากนั้น หายตัวไปเลยครับ

และทางผู้การจังหวัดก็ไม่ปล่อยผ่านนะครับ

มีความคืบหน้าล่าสุด

ระหว่างตึกโรงพยาบาลเส้นทางที่ออกจากโรงพยาบาล

ในบัวเป็นคนนำตัวนายชวลิต ผู้ต้องหาที่ต้องโทษหลายคดีเนี่ยนะฮะ
ออกไปจากตึกอายุรกรรมแล้วหนีออกไปจากโรงพยาบาล
ในขณะที่ชุดสืบสวนอีกชุดหนึ่งก็ได้พยานหลักฐานและข้อมูลว่า
ผู้ร่วมขบวนการวางแผนพานักโทษหลบหนีในครั้งนี้ มีผู้หญิงรวมอยู่ในขบวนการด้วยครับ
ไม่ใช่แค่ผู้ชายเท่านั้นเบื้องต้นเนี่ยที่พบก็คือ
นายลูกวัวหรือนายวัวเฉลิมพงศ์อันเนี้ยหนึ่งคนนะฮะ ค่ะ
แต่มีผู้หญิงร่วมด้วยในขบวนการนี้และจะมีทั้งหมดกี่คนในขบวนการต้องตรวจสอบ
เจ้าหน้าที่กำลังระดมกำลังออกตามล่าตัวนักโทษชายชวลิต
ที่หลบหนีออกจากโรงพยาบาลหลังแกล้งป่วยฮะป่วยทิพย์
ก่อนที่จะสะดอกกุญแจโซ่ตรวนต่างแล้วหลบหนีไปได้
ในขณะเดียวกันครับก็มีข้อมูลรายงานว่าการหลบหนีออกจากโรงพยาบาลในครั้งนี้
เตรียมการล่วงหน้าหลายวันแล้ว และคาดว่าการออกไปจากโรงพยาบาล
การหนีออกจากการรับโทษตอนนี้เนี่ยเพื่อจะไปสะสางบัญชีแค้นครับ
กับคนที่เกี่ยวข้องที่ทำให้เขาต้องติดคุก
เบื้องต้นมีอย่างน้อยสองรายชื่อด้วยกัน
และพบว่าสองรายชื่อนั้นนะครับ น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐด้วยฮะ
ในพื้นที่จังหวัดพัทลุง เดี๋ยวรอการตรวจสอบ
และการติดตามข้อมูลเพิ่มเติมครับ
โอ้โหอุกอาจมากถึงบอกว่าตอนนี้คือ
เครียดทั้งจังหวัดเลยครับ คือหนีออกจากโรงพยาบาลในจังหวัดนครศรีธรรมราชจริงค่ะ
แล้วมีข้อมูลว่าจะไปสางบัญชีแค้นกับคนอย่างน้อยสองคนเบื้องต้น
เจ้าหน้าที่รัฐของจังหวัดพัทธลุงด้วย
นี่จะเครียดข้ามไปอีกหนึ่งจังหวัดแล้วนะ
ประสานกำลังกันในการตามล่าตัวนักโทษชายหนีคดีและหลบหนีออกจากโรงพยาบาลฮะ